คุณผู้ชมคะชายคนนี้ค่ะหายตัวไปจากบ้านที่อำเภอเวียงสะสุราธานี
สองทุ่มหนึ่งสิงหาคม ปรากฏว่าไปเจอกลายเป็นศพไปแล้วนะคะ ครับ
แล้วสภาพศพเนี่ยอ้าวมีบาดแผลถูกยิงด้วย ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้นายบรรหารราชมณีอายุสี่สิบปีค่ะนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นฝ่ายปกครองตำรวจสภ.เวียงสะอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีห้าสิบกว่านาย
ที่ช่วยกันออกตามหาเพราะหายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม
เมื่อช่วงเย็นนะคะเกือบเกือบห้าโมงเย็นพบร่างนายบรรหารเสียชีวิต ครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคือจะเป็นป่าทึบอะนะคะบนสันเขาไปทางสันเย็นยอดเขาหลวง
สภาพศพคือเน่าเปื่อยแล้ว บาดแผลมันไม่ชัดแต่จุดหนึ่งที่มันชัดมาก
หน้าผากค่ะ มีบาดแผลถูกยิงแผลหนึ่งแล้วเสียชีวิตมาสักสี่ห้าวันแล้วนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปสักสองกิโล สุดท้ายก็เลยต้องส่งศพไปให้ทางนิติเวช
โรงพยาบาลสุราธานีตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตแต่อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้กันก่อนค่ะ
การนำศพออกมาจากป่าโอ้ทุลักทุเลมากจริงค่ะครับ
นี่นะคะก็นำร่างของผู้เสียชีวิตลงมาแบบทุลักทุเลมากอะค่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ ครับ

เพื่อนบอกเพื่อนตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แจ้งตำรวจให้ช่วยกันตามหา
สุดท้ายนายบรรหารวัยสี่สิบคนนี้กลายเป็นศพ

ปืนที่นายบรรหารพกไปล่าสัตว์หายไปไหน

เพื่อนที่ไปล่าสัตว์ด้วยกันหายไปไหน
หายตัวออกจากพื้นที่ไปไปเลยอะเพื่อนคนนี้
เจ้าหน้าที่ก็เร่งตามตัวเพราะสงสัยเพื่อนนี่แหละค่ะ
เพื่อนที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าหลังจะเกิดเรื่องหายออกจากพื้นที่ไปเลย ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นคุณชัยพร
ก็เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านที่เข้าไปค้นหาก่อนหน้านี้
ก็แจ้งมาว่าเจอนายบรรหารแล้วในป่าทึบ
กำนันแต่เจอในสภาพที่เป็นศพนะคะ

อุทยานกู้ภัยชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทาง
ไปช่วยลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตลงมา
ได้เข้าร่วมวางแผนจะ เข้าไปหาในพื้นที่ของอุทยานนะครับแต่ พอเราเริ่มจะเข้าไปปฏิบัติการเนี่ยทาง ชาวบ้านนะครับซึ่งไปไปขึ้นสตอก็ได้มาแจ้ง
ข่าวว่าได้พบ คนที่สูญหายนะครับ แล้วก็ พบในสภาพที่เสียชีวิตแล้วนะครับขณะนี้ ทางอุทยานทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางปกครองได้เข้า

นะครับแล้วก็ได้นำผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ

ก็เลยบอกว่าก็ได้เรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำนะคะ ครับ

คนนี้ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วคนนี้คือเพื่อนที่เข้าป่าไปด้วยกัน
เข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันกับผู้เสียชีวิต

เพื่อนคนนี้ยังช่วยตามหานะ

หายไปไหนยังทำทีเป็นช่วยตามหา แต่ก่อนวันที่จะพบศพอะค่ะจนถึงวันนี้ หายไปเลยพี่บุ๊คแล้วติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ ครับ

ใช่สงสัยคนนี้ค่ะตำรวจสงสัยคนนี้ที่สุด
คือตอนนี้ก็ต้องส่งศพของนายบรรหารผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีเพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
แต่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าสภาพศพเริ่มเน่า
มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าผากนัดหนึ่ง
น่าจะเสียชีวิตมาสี่ถึงห้าวันแล้ว
เพื่อนคนนี้ค่ะไปพบตำรวจหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ชื่อมาด้วยนะคะชื่อว่าในครุฑ
ครับ ใช่ฮะ หายไป เหมือนกับเจอครั้งสุดท้ายก็คือทำทีเป็นเหมือนช่วยตามหาเพื่อน
แล้วแบกกระเป๋าหายตัวไปเลยติดต่อไม่ได้
สันนิษฐานเรื่องหนึ่งก็คือถูกยิงหัวทิ้งในป่าหรือเปล่า

บางทีพลาดยิงนึกว่าสัตว์แล้วยิงใส่เพื่อนอะไรแบบนี้

เป็นคดีใหญ่ที่ต้องตามกันต่อนะฮะ